ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยคนหนึ่งนะฮะที่จังหวัดระยอง ค่ะ

วิ่งข้ามถนนค่ะรถชนนะฮะ

ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็น้องหนู
นะครับเอาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่ามีเด็กสองคนเนี่ยฮะ

เขาก็เดินมาด้วยกันอยู่ในซอย
แล้วอยู่ดีนะดูคนซ้ายมือ วิ่งพลวดเอาไว้นู่นเลย
คือพุ่งไปเลยดีนะคนที่ตามหลังมาไม่วิ่งตามไป ใช่
เขาบอกว่าเขาเบรกไม่ทันจริงค่ะเพราะว่าเด็กวิ่งตัดหน้ารถแบบกระทันหันมาก
แต่เขาก็ลงมานะ แล้วโชคดีอีกอย่างอะไรรู้ไหม ค่ะ
เนี่ยอีกคนนึงเนี่ยก็เหมือนกับ ยืนงงอยู่ด้วยความเด็กมากไง
ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วดีเขาไม่พุ่งพลวดไปด้วยอีกคนหนึ่ง นะฮะ ใช่ค่ะ ถูก
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีใครที่ เข้ามาช่วย
คือเด็กที่ถูกชนเนี่ยคนขับรถก็ลงไปช่วยล่ะ
แต่เด็กที่ยืนอยู่ยังไม่มีใครมาอุ้มออกมานะ
ดีไม่วิ่งตามไปหรืออะไรอย่างนี้เนอะ
อยู่ริมถนนเลยอะ โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช่ค่ะ
มีอาสากู้ภัยคนหนึ่งเขาขับรถจะไปธุระผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี
ก็เลยเข้ามาช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเด็ก
แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนะฮะโอ้โห เนี่ยครับ
สี่ขวบเองค่ะน้องคนนี้
เป็นชุมชนตลาดมาบตะพุธสิบถนนมาบตะพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
อยู่ปากซอยพอดีนะฮะอ่าเหตุการณ์ก็อย่างที่ท่านเห็น
เกิดเมื่อช่วงเที่ยง ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
น้องก็บาดเจ็บนะฮะแต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วไม่เป็นอะไรมากนะครับ
โชคดีจริงนะแต่เห็นภาพแล้วมันน่ากลัวมาก
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราไปคุยกับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือนายนัทพลลวริสบุตร อายุสามสิบหกปี
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุญาติของเด็กมาติดต่อที่ร้าน

เพราะว่าร้านเขาอยู่เนี่ยปากซอยนี้พอดีนะครับ

ก็มอบให้ตำรวจเอาไปใช้เป็นหลักฐานทางคดีด้วย
แต่จากภาพมันก็เห็นชัดเจนนั่นแหละนะครับ
ว่าอยู่ดีเด็กไปถึงปากซอย

ก็เลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับผู้ปกครองทุกคนด้วย

อยู่ที่ในพื้นที่แถวย่านนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราก็ไปเจอกับคุณป้าแล้วก็คุณแม่นะ
เด็กที่ถูกรถชนอายุสี่ขวบเท่านั้นนะครับ
ป้านี่อายุสี่สิบสามคุณแม่อายุสามสิบนะครับ
แม่ก็เฝ้าดูแลอาการลูกชายนะตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
ออกจากโรงพยาบาลวันนี้นี่เอง
นี่ฮะก็มีคางแตกเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ขาขวาหัก
ต้องเข้าเฝือกอยู่ แต่ก็นอนอ้าขาสบายแล้ว ค่ะ

หนูเอ้ยโชคดีจริงไม่เจ็บหนัก
ป้าบอกว่าหลานชายเพิ่งมาจากอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงโรงเรียนปิดเทอมก็มาหาแม่ที่มับตะพุธระยอง
แม่ทำงานอยู่ที่นี่วันเกิดเหตุแม่ก็ให้เงินลูกชายไปสิบบาท
ก็วิ่งไปกับเพื่อนที่เห็นกันเนี่ยเพื่อนกัน จะไปซื้อของเล่น
ก็ไม่รู้จะซื้อร้านไหนนะพอไปถึงถนนวิ่งออกไปเลย
วิ่งข้ามถนนออกไปเลยแล้วก็ถูกรถชน
ส่วนแม่ก็ให้ผู้สื่อข่าวเราดูพระที่ลูกชายห้อยอยู่นะครับ
เป็นพระหลวงปู่ชื่นเขมจาโรรุ่นมหาเมตตาบรมีวัดวังวารีวน
อยู่ที่ตำบลตูมอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
นี่แม่ให้ลูกห้อยเอาไว้ แล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ย
โอ้โหรอดมาได้ก็ปฏิหาร เดี๋ยวถ้าหายดีนะ
จะให้ไปบวชเนรที่วัดนี้ด้วยเชื่อว่าเพราะบารมีหลวงปู่ทวดแท้เลย
หลวงปู่ชื่นนะฮะที่ช่วยให้ลูกชายรอดชีวิตมาได้
คนขับรถ เขาเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
แม่กับป้าบอกว่าหลังเกิดเหตุเขาก็มาช่วยเหลืออย่างดีนะ
จอดรถลงมาช่วยลูกชายช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาล
รถเขาก็มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ
ทางครอบครัวของเด็กเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ดูแลเราก็ยอมรับว่าตัวเราก็คือแบบว่าดูแลน้องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่า ยังไงยังไงก็ออกมาแล้วน้องก็ขาหักคางหักค่ะก็คือค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลคู่กรณีจ่ายให้เรียบ
ร้อยละเจ็ดพันบาท แต่เราก็อยากให้ความความกรุณาแล้วแบบนึกทำอะไรเงี้ยเห็นใจกันสักนิดนึงดูแลน้องต่อ เพราะว่าพ่อก็ทำงานคนเดียวแม่ก็ไม่ได้ทำงาน อ่าก็
การรักษาต่อเนื่องก็คงจะได้ดูแลกันได้นะครับ
พันตำรวจรีเจริญเดชพ่วงสารวัตรสอบสวนสพมับตะพุธบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับคนขับรถนะครับ
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะฮะ
ว่าจะผิดข้อหาแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
เรื่องการช่วยเหลือทางคนขับรถเขาก็ช่วยเด็กอย่างเต็มที่อยู่แล้ว

ปล่อยเด็กเด็กวิ่งเล่นกันเองอยู่ริมถนนแบบนี้มันอันตราย ครับ